พระมาโปรด เนี่ยคุณลุงที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะลุงแกนะคิดดูสิ นี่ไง
คือจากฉะเชิงเซาจะไปชนบุรีบางคนบอกว่าก็ไม่เห็นจะไกล
แต่ถ้าเกิดว่าต้องเดินเท้าหกสิบกิโลล่ะคุณผู้ชม
แล้วมีเงินติดตัวมีเหรียญสิบอยู่เหรียญเดียว
แล้วที่สำคัญคือตาแกอายุเจ็ดสิบแล้วอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้พระรูปนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน
นั่งอยู่ตรงฟุตปาดเหนื่อยก็เหนื่อยตังค์ก็ไม่มี
แล้วนี่ค่ะพระมาถึงเนี่ยนะคะพระก็ถามโยม

แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเป็นคุณตาแหละอายุเจ็ดสิบปี
แกนั่งอยู่ข้างทางแล้วเห็นถุงไหมนั่นน่ะมีถุงอยู่เพียบไปหมดเลย
เส้นตรงนี้คือเส้นพานทองมาโป่งอยู่ที่ชนบุรีค่ะ
พระท่านก็มาสอบถามแล้วก็รู้ว่าอ้าวโยมจะไปหาญาติ
โยมมีตังค์ติดตัวอยู่สิบบาท
ทีนี้พระท่านนะนะก็เลยควักปัจจัยให้เป็นค่ารถไป

ก็คอมเมนต์ชื่นชมอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้นะนักข่าวไปที่วัดวรพฤษสังควาส

ก็ตั้งใจจะไปหาพระรูปนี้
ก็ไปเจอพระครูสังครักษ์สุริยาธีรสุโธ
ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสท่านก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าอาตมา กำลังจะเอาข้าวไปให้โยมแม่ได้รับประทาน

เห็นผู้ชายคนนี้อายุสักเจ็ดสิบได้
นั่งตากแดดอยู่ข้างทางสงสาร
ก็เลยไปสอบถามอัตมาก็เลยรู้ว่าอ๋อ
โยมเดินทางมาจากฉะเชิงเซา
จะไปหาญาติที่บ้านบึงชนบุรี
แล้วเดินเท้าแบบนี้หกสิบกว่าโลจะไหวได้ยังไง
ตังค์ติดตัวก็มีอยู่แค่สิบบาท
อาตมาก็เลยให้ปัจจัยเป็นค่ารถค่าข้าว
แล้วว่าจะเอาข้าวสงข้าวสารให้ก็คงถือไปไม่ไหวอีก
ก็เลยอะอะเป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆช่วยแกไป
ให้เดินทางไปถึงที่หมาย แล้วก็ค่าอาหารด้วย
เขาดีใจ ดีใจ
เขาก็ดีใจน้ำตาคลอเลยดีใจมาก
เพราะว่าทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่สิบบาท
โอ้โหเนี่ยพระท่านบอก
โยมก็น้ำตาคลอมีอยู่สิบบาทแล้วจะเดินเท้าแบบนี้
ถ้าไม่ได้ค่ารถไม่ได้ค่าข้าวไม่รู้จะยังไงเลย
ท่านเจ้าอาวาสบอกด้วยนะคะว่าอะไรที่ช่วยกันได้

แล้วก็อยากให้มีน้ำใจช่วยเหลือกันให้มากขึ้นด้วยนะคะ